ปลายปีนี้นะครับข้าวล็อตใหม่นั้นจะเข้าสู่ตลาดอาจจะเป็นการซ้ำเติมราคาข้าวซึ่งณขณะนี้ก็ตกต่ำอยู่แล้วเนี่ยให้ราคาลดลงอย่างต่อเนื่องเข้าไปอีกนะครับทำให้ภาครัฐนั้นเตรียมจะคลอดออกมา สิบเจ็ด มาตรการเพื่อใช้ในการดูแลรักษาราคาข้าวครับนอกจากนี้ครับอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในวันนี้ก็คือกรณีที่
ประธานกลุ่มสายการบินแอร์เอเชียนั้นยืนยันนะครับว่า กรณีที่แอร์โฮสเตสนั้นกราบผู้โดยสารเป็นสิ่งที่พนักงานเต็มใจทำไม่ได้มีการบังคับครับ ผู้บริหารกลุ่มสายการบินแอร์เอเชียและไทยแอร์เอเชีย
ชี้แจงกรณีข้อพิพาทระหว่างผู้โดยสารกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน
หรือแอร์โฮสเตสเส้นทางภูเก็ตกรุงเทพเมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมา
ยืนยันว่าทางสายการบินไม่ได้บังคับให้พนักงานกราบผู้โดยสาร
แต่เป็นความเต็มใจของพนักงานเอง เพราะได้หารือร่วมกันแล้วว่าจะขอโทษผู้โดยสารต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และวันพรุ่งนี้ผู้บริหารกลุ่มสายการบินแอร์เอเชียจะเดินทางไปกราบขออภัยพ่อและแม่ของแอร์โฮสเตส
ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
นายบรรจงตั้งจิตวัฒนกูลอุปนายกสมาคมโรงสีข้าวไทย
เผยภาครัฐเตรียมใช้ สิบเจ็ด มาตรการ ยกระดับราคาข้าว
หวังผลักดันผลผลิตนาปีสูงถึง ยี่สิบสาม ล้านตันข้าวเปลือก
โดยจะเน้นใช้วิธีการจำนำยุ้งฉางชดเชยอัตราดอกเบี้ยร้อยละสาม

มาตรการสนับสนุนสินเชื่อและขายข้าวให้ต่างประเทศ
โดยที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและการบริหารจัดการข้าว
หรือนบขจะพิจารณาสรุปรายละเอียดในกลางเดือนนี้